พระนางนะคะที่เขาโคจรมาเจอกันเป็นครั้งแรกสำหรับเบลล่ารานีและน้องพีคกองทัพ
ดูเหมือนว่าคู่นี้เนี่ยเคมีจะเข้ากันเข้ากันนะคะ
อย่างล่าสุดค่ะสาวเบลล่าเองก็ได้หอบเค้กไปเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องพีคกองทัพ
อายุครบ สิบเก้า ปีพอดิบพอดีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมานะคะ
แถมในวันนั้นเนี่ยเหล่าแฟนคลับของหนุ่มพีคเองก็ยังเซอร์ไพรส์ด้วยการส่งแฟนพัก
ขนเครื่องดื่มมาร่วมอวยพรถึงในกองละครซึ่งก็ทำเอาเจ้าตัวเนี่ยเป็นปลื้มสุดๆเลยนะคะ
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะน้องพีคกองทัพเนี่ยหน้าตาละไม้คล้ายใครหรือเปล่า
ดอลในครั้งนั้นนะคะแล้วก็แน่นอนว่าฝีไม้ลายมือการแสดงไม่แพ้คุณพ่อแน่นอนนะจ๊ะ

เชื่อว่าจะโด่งดังเปรี้ยงปร่างค่ะ